เมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุแล้ว
ในหลายพื้นที่ปีนี้นั้นมีการคาดการณ์นะครับว่า
อุณหภูมิความร้อนหากเปรียบเทียบกับปีที่แล้วแล้วจะร้อนกว่าเดิมเล็กน้อย
คาดการณ์ว่าปีนี้สูงสุดนั้นอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับไปจนถึงช่วงเดือนเมษายน
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในปีนี้นั้นแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของประเทศไทย
อุณหภูมิความร้อนในปีนี้นั้นจะมากน้อยแค่ไหน
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าในปีนี้ครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นมีการคาดการณ์นะครับว่า
อุณหภูมิอาจจะไต่ระดับไปแต่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ในขณะที่ปีที่แล้วบริเวณดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สี่สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
สูงสุดในปีนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ในขณะที่ปีที่แล้วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียส
บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมครับ
ภาคใต้ปีนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่ปีที่แล้วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สูงสุดปีนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ปีที่แล้วสูงสุดครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียส
บริเวณเขตคลองเตยในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนั้นเราคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูร้อนนั้นช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
โดยเฉพาะเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
ที่ยังคงมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ
พรุ่งนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกเป็นกำลังปานกลาง
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
แผลลงมาในครั้งนี้แน่นอนครับก็จะนำเอาความหนาวเย็นมายืนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
คาดการณ์นะครับว่าจากปัจจัยดังกล่าวก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
อุณหภูมิสามารถที่จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็มีการคาดการณ์ว่า
ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
จากประเทศพม่าเคลื่อนที่ปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
สามารถทำให้เหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆและถ้าหากความชื้นเพียงพอก็สามารถที่จะเกิดฝนได้
ดังนั้นวันสองวันนี้บริเวณไหนที่รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวนั่นหมายความว่าบริเวณนั้นมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้นะครับ
นี่คือฝนที่จะมาดับร้อนเป็นระยะระยะนะครับแน่นอนครับเกษตรกรบริเวณไหนที่มีฝนตกคงจะต้องสำรองน้ำฝนเหล่านี้ไว้ใช้เพื่อการเกษตรต่อไปเพื่อสู้กับฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงแล้ว
มีแนวโน้มว่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ